กวดขันอย่างมากในเรื่องของการตั้งวงเล่นการพนัน
แต่ชาวบ้านเขาก็ยังฝ่าฝืนเอาไปดูช่วงวินาทีที่ไปจับชาวบ้านที่เล่นการพนันกันครับ
จับเนี่ยเนี่ยวางจับอันเนี้ย เอานี่ครับอันนี้ สวนนะ
ต้นน้ำ ต้นน้ำค่ะเนี่ย เอาขึ้นมา
มา

ลงมาอย่าง ขึ้นมา
แม่เหมือนใน

บุกปฏิบัติการ ที่ไหน แล้วที่ไหนล่ะ
กระท่อมปลายนาน้องใบตอง ปกติกระท่อม
ปลายนาในหนังไม่ใช่แบบนี้ไง

นี้เปิดโล่งแอร์โฟร์แอร์
อ๋อไม่ได้อยู่ในห้องปิดไง แต่เรื่องของเรื่อง
โอ้โหเจ้าหน้าที่เขาเห็นเขารู้เพราะ
อะไรรถก็จอดกันเต็มไปหมด
บ้านมารวมตัวกันที่นี่นะครับคุณผู้ชม
ครับที่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนี่แหละ
ครับคุณผู้ชมครับเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่าย
ปกครองจังหวัดมหาสารคามเขาร่วมกันกับ
ฝ่ายมั่นคงอำเภอโกสุมพิสัยรีบลงพื้น
ที่หลังจากได้รับแจ้งว่าโอ้ยชาว
บ้านว่างกระมังมารวมตัวกัน
เล่นการพนันยังไงล่ะพอเจอเจ้า
ที่คนละทิศคนละทาง

ไปในพุ่มมงพุ่มไม้ บาง
บางคน เห็นหนองน้ำโดดลงไป

อ๋อไปดำนา แล้วทิวกระเป๋าไป

ด้วยใช่ครับเจ้าหน้าที่ต้อง

ตามไปด้วยอะครับเนี่ยครับ
บางคนบอกว่ายังไงรู้ไหมพอจับ

ที่ฉันมาซื้อข้าว ยังไม่ได้เกี่ยวเลย

เจ้าหน้าที่ใบตองดิฉันมาซื้อ
ข้าวให้นักพนันเฉย ฮะซื้อ
มาซื้อข้าวให้นักพนัน ก็เลย ดิฉันก็เลย
เลยก็เลยเอี่ยวมาด้วย ก็เขา

แบบนี้คือแบบนี้คือแบบนี้คือแบบนี้คือ

มาแล้วรองเท้า

นี่ไปมุดอยู่ในโพรง

ทางแบบว่าแหวก

จะเข้าไปหลบในโพรงแต่ดันถอ

รองเท้าหายค่ะคุณเจ้าหน้าที่

เจออะไรบ้างอุปกรณ์การเล่น

หกสิบบาทเองเงิน

ไม่รู้อะเอาแต่จะดูช็อต
นี้ก่อน เรียกเลยนะ

เดียวรอดแล้วอะ แต่เจ้าหน้าที่เขา

นะจริงครับจริงเขารู้หมดนะ
ก็จับมาได้นะครับคุณผู้ชม

แต่ละคนนะยังไงรู้ไหม อายุเยอะ ยังไง

ที่คือยังไงรู้ไหมจับของกลางมัดรวมของกลางมัดรวม
กันก็คือรองเท้าเพราะว่าอะไร
บรรดานักพนันก็ที่โดนจับมาก็ต้อง
มาตามหารองเท้าตัวเอง ถ้าไม่มา

ดีเอ็นเอกันต่อ ดีเอ็นเอด้วยการดมเหรอคุณ

หลายข้อหานะ ก็คืออย่างแรกอะ ใช่

ช่วงนี้พักอารมณ์เปลี่ยนไป